วันนี้ข่าวเกี่ยวกับความรุนแรงในเด็กเนี่ยก็มีหลายข่าวเหมือนกันนะ
เมื่อกี้เล่าเรื่องอะไรนะเด็กที่เป็นเด็กพิเศษ
อายุสิบสามสิบสี่ที่โดนทำร้ายใช่ไหม
ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะอายุนะน้อยลงมาอีก
ปห้าทำร้ายน้องปสี่แล้วนี่คือสภาพของน้องปสี่ที่โดนทำร้าย
บาดแผลตามเนื้อตามตัวน่ะมันหายแต่ไอ้บาดแผลที่มันอยู่ในใจน่ะจะทำยังไง
ดูรอยบาดแผลที่น้องโดนทำร้ายสิ
ใช่เกิดขึ้นที่โรงเรียนอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
รุ่นพี่ปห้าเนี่ยมาทำร้ายรุ่นน้องปสี่เหตุการณ์นี้เนี่ยนะ
ตัวน้องเองก็ได้รับบาดเจ็บเต็มเนื้อเต็มตัวไปหมดเลย
เพื่อนในห้องสิ่งที่ทำได้คือยืนดูเหตุการณ์นะคะ
โอ้โหพอรู้แบบนี้นะผู้ปกครองก็รีบพาลูกไปตรวจร่างกาย

แต่ฮะ ดิฉันไม่ได้อ่านผิดใช่ไหมตำรวจไม่รับแจ้งความ

ตำรวจบอกว่าได้แค่ตักเตือนนะเพราะว่าเป็นเยาวชน
นักข่าวของเราค่ะก็เลยไปถามน้องปสี่ที่เป็นผู้เสียหายที่โดนทำร้ายเนี่ยนะคะ
น้องอยู่กับครอบครัวน้องเล่าให้ฟังว่า
เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเองตอนบ่ายตอนนั้นเนี่ยคุณครู
ประชุมอยู่ทั้งโรงเรียนเลยแล้วจู่พี่ปห้าน่ะห้องอยู่ติดกันเลยเปิดประตูเข้ามา
ตัวน้องคนนี้เขาไม่ได้สนใจอะไรไงกำลังจะไปลงไปกินน้ำ
พี่กระชากผมแล้วก็เอานวมมาต่อยตบที่หน้าหลายรอบเพื่อนในห้องนะ
กันหมดตกใจหมดไม่กล้าเข้าไปช่วยถามว่าทำไมเพื่อนไม่ช่วยอะ
เพื่อนก็กลัวไงถ้าเกิดไปช่วยจะโดนทำร้ายด้วย
แล้วพอหลังเลิกเรียนกลับมาถึงบ้านแม่ก็ถามลูก
ทำไมเนื้อตัวมันเขียวมันจ้ำมันช้ำแบบนี้
ลูกสาวบอกว่าไงรู้ไหมแม่หนูหกล้มเสียงสั่นเลยนะคะ
ไม่กล้าบอกความจริงกับแม่เพราะว่าพี่ขู่เอาไว้ไง
ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้ถึงหูพ่อแม่นะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะโดนอีก
น้องก็เลยกลัวค่ะแม่บอกว่าดูจากแผลของลูกเนี่ย
ไม่ใช่การล้มแล้วโกหกไม่ได้แล้วล่ะลูก
บอกแม่มาว่ามันเกิดอะไรขึ้นเค้นไปเค้นมา
สุดท้ายน้องยอมบอกคุณแม่นะคะว่าโดนรุ่นพี่ทำร้าย
แล้วรุ่นพี่กลุ่มนั้นไม่ได้เคยมีเรื่องกันมาก่อนเลย
สภาพจิตใจเด็กตอนนี้หวาดกลัวมากไม่กล้าไปโรงเรียนหรอกค่ะ
คุณยายของน้องเนี่ย คุณยายบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ยายเสียใจมากเลยนะแล้วไม่รู้แหละว่าเด็กมีเรื่องอะไรกัน
แต่ทำไมเด็กไม่คุยกันดีทำไมต้องมาลงไม้ลงมือกัน
ยายบอกว่ายายก็ไม่ยอมเหมือนกันเดี๋ยวจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

คุณผู้ชมค่ะฟังฝั่งครอบครัวของน้องที่ถูกทำร้ายไปแล้วใช่ไหม
แล้วเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกค่ะว่าเกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่
เราก็เลยต้องไปถามผอค่ะว่าผอทราบเรื่องนี้ไหม
มีมาตรการในการจัดการยังไงผอวรกรหมื่นประจำนะคะ
บอกว่าโรงเรียนทราบเรื่องไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะ
ถามเด็กที่เป็นพยานแวดล้อมเนี่ยรู้แหละว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง
อย่างแรกเลยที่โรงเรียนต้องทำพอบอกเลยนะคะว่าต้องไปดูแลจิตใจของน้องปสี่ที่โดนทำร้ายก่อน
แล้วต้องไปดูแลให้เกิดความปลอดภัยในโรงเรียนอันนี้คือสิ่งสำคัญสิ่งสำคัญเหมือนกัน
ยอมรับนะตัวเด็กเองเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เหมือนกับฝังใจยังหวาดกลัว
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมลองฟังเสียงของพอหน่อย
แต่เราก็หาวิธีการนะครับที่การโน้มน้าวนะครับ
แล้วก็การหาวิธีการต่างที่จะให้ทำให้เด็กนักเรียนน้องเขาเนี่ยยอมยอมรับ
แล้วก็ทางโรงเรียนจะได้ช่วยเหลือ เด็กเด็กนักเรียนน้องเขาต่อไปนะครับ

สิ่งที่ตอนนี้ผอทำเนี่ยนะคะคือผอบอกว่าเด็กคนนี้
ให้ผู้ปกครองมารับเอกสารละกันเขาเรียกว่าเป็นแบบ on hands
คือรับเอกสารแล้วก็ไปทำที่บ้านหลังจากนั้นค่อยเอาเอกสารมาส่งที่โรงเรียน
ได้หลีกเลี่ยงน้องไม่ต้องมาเจอสภาพแวดล้อมในโรงเรียนด้วย
แล้วก็ไม่ต้องมาเจอรุ่นพี่ที่ก่อเหตุแบบนี้ด้วย
แต่อันนี้มันเป็นมาตรการระยะสั้นนะคะระยะยาวต้องหาวิธีการแก้ไขต่อไปด้วยนะคะ